ไปพบกับเบื้องหลังทรงผมสุดเท่ของทัพนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
เราติดตามความเคลื่อนไหวจากการรายงานสดโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ
สดีค่ะ สวัสดีครับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ
สดทุกวันเสาร์แบบนี้ทางไทยรัฐทีวีครับ
รายการที่จะพูดถึงราวของกีฬา
แบบครบทุกรูปแบบนะครับโดยเฉพาะของเรา
ของการชมแล้วก็เชียร์ลุ้นให้เชียร์แบบสนุก
เช่นเดียวกันประเด็นไหนที่ปัญหาเราก็จะพยายามหาคนที่ตอบคำถามได้

อันนี้เข้มข้นมากพลาดไม่ได้จริง

ว่าในรอบสัปดาห์นะคะมีกีฬาอะไรให้แฟนกีฬาได้เชียร์กันบ้างค่ะ
เริ่มที่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
หรือว่าการกราวเกมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

แล้วก็จะแข่งกันไปจนถึงวันจันนี้ค่ะ
ซึ่งอันดับเหรียญทองตอนนี้นะคะ

มีสามสิบสี่เหรียญทองยี่สิบห้าเหรียญเงินยี่สิบเจ็ดเหรียญทองแดง
ส่วนอันดับที่สองเป็นสถาบันการพละศึกษานะคะ
สองเหรียญทอง สามสิบเหรียญเงิน ยี่สิบสองเหรียญทองแดง
และอันดับที่สามเป็นของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
มี ยี่สิบหก เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง

ต้องมาดูว่ามหาวิทยาลัยใดจะเป็นเจ้าเหรียญทอง
ครับพอดูหลักพอกีฬาหลักเริ่มแข่งขันก็เห็นแล้ว
ของมหาวิทยาลัยที่เข้ามานำในสามอันดับแรกเนี่ย
ก็จะมีบรรดานักกีฬาทีมชาติอยู่เท่านั้นแหละ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็หนึ่งถึงสามเนี่ยไม่น่าหนีจากนี้

ต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลในช่วงค่ำคืนวันนี้นะคะ
ต้องเชียร์กันมากสำหรับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
โดยในวันนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ซึ่งในนัดแรกเนี่ยไทยก็เสมอกับซาอุดีอาราเบียมาแบบสุดมันหนึ่งประตูต่อ

ส่วนญี่ปุ่นนัดแรกชนะเกาหลีเหนือ หนึ่ง
ก็ต้องมาดูนัดนี้แหละว่าจะเป็นอย่างไร
แล้วก็หวังอย่างน้อยเสมอเนาะเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
จากฟุตบอลนะคะก็ยังมีการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ
หรือว่าปากน้ำโพเกมที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แข่งขันวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ซึ่งอันดับเหรียญทองตอนนี้นำมาเป็นอันดับที่๑
นั่นก็คือสุพรรณบุรีค่ะมีหกสิบสองเหรียญทองสามสิบสี่เหรียญเงินแล้วก็สิบสามเหรียญทองแดงนะคะ
ส่วนอันดับที่สองนนทบุรีค่ะห้าสิบเก้าเหรียญทองสามสิบสามเหรียญเงินและก็ยี่สิบแปดเหรียญทองแดง
อันดับที่สามเป็นของจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ สี่สิบเก้า เหรียญทอง สามสิบสี่ เหรียญเงิน และก็ ยี่สิบหก เหรียญทองแดง
อีกหนึ่งวันสำหรับการชิงชัยนะคะ
คือแข่งขันกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้จบการแข่งขันวันแรกนะคะ
มีทงชัยใจดีประหยัดมากแสงแล้วก็เกรียเดชอภิบาลรัฐค่ะ
ถามว่าคิดว่านักเตะของไทยมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมากน้อยเพียงใดนะคะ
แล้วก็ถามว่าเพราะเหตุใดถึงคิดแบบนั้นก็คือสองผู้โชคดีค่ะ
ที่อยู่บนหน้าจอก็ได้รับของรางวัลนะคะคือเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยไป
กำลังแข่งขันกันอยู่แล้วก็เข้มข้นมากนะคะ
ก็ถามคิดว่าจากเกมนัดแรกฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้าง
ชอบหรือไม่ชอบและคิดว่ามีส่วนไหนที่จะต้องพัฒนาให้มากขึ้น

ส่วนของรางวัลนะคะก็นี่เลยพิชชี่ถืออยู่นะคะ
เสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย สีน้ำเงินสวยมากหายากเหมือนเคยนะคะ ครับ
มีมาแจกสองรางวัลกติกาเหมือนเดิมค่ะ
กดไลค์กดแชร์ตอบคำถามใต้ภาพนะคะในแฟนเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาเฉลยผู้โชคดี
มาบอกกันว่าผู้โชคดีที่จะได้รับเสื้อสองตัวจะเป็นใครค่ะ อืม

ซึ่งผู้ชายเวลามองว่าหล่อไม่หล่อนอกจากโครงร่างแล้วโครงหน้าแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นส่วนสำคัญมาก
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูกันค่ะว่าเบื้องหลังของผู้ที่ทำให้นักฟุตบอลไทย

เหมือนกับตอนนั้นเปิดร้านรามใหม่ๆก็

เป็นแบบพี่น้องตัดกันอะไรอย่างนี้

นักบอลที่แบบเคยตัดมาของทีมชาติก็ประมาณ
ต้นนฤบดินทร์อุ้มธีรทรเกิกฤทธิ์

แล้วก็อีกหลายท่านเลยครับ

ก็ถ้าสะดวกน้องสะดวกมา มามาที่ร้านเนี่ยก็ก็จะให้มาที่ร้านครับ
แต่ส่วนมากก็เวลาของเวลานักบอลมันมีเก็บตัว

บางทีไม่สามารถที่จะออกมาจากแคมป์ได้
ให้เราเข้าไปตัดข้างในครับ พอ

ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม

ก็ผมพยายามจะไม่ให้เกินเที่ยงคืน
ก็จะตัดก่อนก่อนเตะหนึ่งวัน
ซึ่งก็คืออีกวันหนึ่งก็ยังยังพักผ่อนได้
ไม่ใช่ว่าเราจะตัดวันรุ่งขึ้นแล้วเตะ
ส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยทำอยู่แล้วครับ

ตอนที่แบบหนุ่มทีมชาติ

ชอบเมสซี่ชอบเมสซี่เป็นส่วนตัวเลย
ก็ถ้าเมซี่ทำอะไรก็ทำตามหมด
ถ้า skinhead ได้ก็คง skinhead แล้ว

ที่เจทำตอนที่เป็นหยิกๆ

พ่ออยากให้เป็นมาราโดน่าตอนเด็กๆ

ถ้าทำแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนมาราโดน่าตอนหนุ่ม
แต่ว่าผมก็โดนด่าอยู่พักนึง

ทำรูปลักษณ์ให้ดูดีอย่างน้อยก็

เพิ่มความมั่นใจเพิ่มฟอร์มการเล่น

ผมว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่าจะเป็นแฟชั่น
หรือว่าติดดังติดเป็นดาราไม่เกี่ยวหรอกครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเชียร์
ปีนี้มันเป็นปีที่แบบดีมากๆนะครับ

ผมว่านักฟุตบอลทุกคนคงแบบรับรู้ได้ว่า
ทุกคนแบบเชียร์ด้วยใจจริงๆอะครับ
ผมว่าบอลโลกไม่ไม่ไม่ใช่ความฝันแน่ๆครับ
สักวันหนึ่งครับ ไทยรัฐเชียร์